ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขามากับแฟนก็ขับรถอยู่
ปรากฏว่าไม่ได้ทันระวังไปชนพระที่กำลังบินทบาทค่ะคุณผู้ชมเนี่ย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเกิดขึ้นเมื่อเช้าเลยค่ะ

ตำรวจสพพระประแดงที่สมุทรประการเนี่ยได้รับแจ้งว่ามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
รถไปชนพระที่กำลังเดินบินทบาทกำลังข้ามถนน
ที่บางพึ่งของพระประแดงสมุทรปราการ

ใช่ค่ะนอนอยู่แบบนี้นะคะ

พระนี่คือพระชัยชนะอายุห้าสิบเจ็ดปี
ท่านเป็นพระลูกวัดภัยยนต์พลเสพราชวรวิหารนะคะ

แล้วที่หัวที่ศีรษะมีรอยปูดบวมด้วย

แต่พระท่านยังรู้สึกตัวนะคะ
ถามอะไรไปก็ยังตอบรู้เรื่องยังตอบได้อยู่
ต้องรีบนำพระท่านส่งโรงพยาบาลบางประกอบสามค่ะ
แล้วในที่เกิดเหตุเนี่ยก็เจอรถเก่งมิซูบิชิสีบอลเทา

ดูที่รถเก๋งหน่อยแน่ข้างหน้าเป็นรอยชนที่กันชนหน้า
กระจกหน้าดูสิคะคุณผู้ชมมันร้าว
เห็นไหมเป็นรอยร้าวทั้งบานเลยค่ะ
คนขับเนี่ยอายุยี่สิบสองปีเองนะชื่อว่านายธีรพัฒน์เกรดประเสริฐ
ไม่ได้หนีไปไหนคนนี้ค่ะรอให้การอยู่กับตำรวจ
ตัวนายธีรพัฒน์คนขับเก๋งที่ชนพระเนี่ยเล่าให้ฟังว่าผมมากับแฟน
พอขับมาตรงนี้ผมหันไปคุยกับแฟน
พอหันไปคุยปั๊บหันหน้ามามองข้างหน้าอีกทีนึง
พระท่านกำลังจะข้ามถนนมาพอดี

ผมพยายามเหยียบเบรกแล้วอะเหยียบไม่อยู่
รถไปพุ่งชนพระชัยชนะอย่างจังเลยค่ะ
จนรอยแตกที่กระจกเนี่ยเป็นเพราะว่าพระท่านกระเด็นมากระแทกกับกระจกหน้ารถ
แล้วก็ร่วงลงไปที่พื้นถนนรีบจอดเลย
ลงไปช่วยเหลือและแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
คุณผู้ชมพอได้ฟังเสียงคนขับรถไปแล้วใช่ไหม

บ้างค่ะอยู่ฝั่งที่พระท่านกำลังจะข้ามมา
เดี๋ยวลองฟังเขาหน่อยเขาเล่าเหตุการณ์นี้ยังไงค่ะ จากฝั่งนี้ อ๋อจากฝั่งนี้ จะไปฝั่งนู้น แล้วก็ท่านไปรถทางนู้นมาเยอะท่านก็เลยยืนรอก่อน อ๋อยืนรอตรงกลาง
นี่แหละค่ะตำรวจก็ให้ตัวคนขับเก๋งที่ชนพระเนี่ยนะคะ
สอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักพระประแดงก่อน
แล้วเดี๋ยวต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดในจุดที่เกิดเหตุ
แจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ